คุณผู้ชมพามาดูเหตุนี้ฮะชายวัยหกสิบปีชาวราชบุรีเนี่ย
ปีนขึ้นไปตัดกิ่งไม้แต่พลัดตกลงมา
ถูกเหล็กเสียบติดคารั้วนะครับบาดเจ็บสาหัสฮะ
เป็นสภาพคนเจ็บนะครับที่ถูกเหล็กเสียบติดอยู่คารั้วอาการสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณบ้านเลขที่ สามร้อยสามสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลพงสวาย อำเภอเมือง
จังหวัดราชบุรีโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วคุณหวัดเสียวนะฮะ
เจ้าหน้าที่มูลที่ประชานุกูลราชบุรีพร้อมหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลราชบุรี
เร่งเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรายนี้ก็คือนายชัยรัฐอัศวะรัตนากร
อายุหกสิบปีครับคุณลุงชัยรัฐถูกเหล็กรั้วบ้านเสียบบริเวณคอ
หน้าอกขวา และก็คางจนทะลุติดอยู่บนรั้วเหล็ก
สภาพนอนหงายร้องคลวนคลางยังมีสติอยู่นะครับ
โดยมีเพื่อนบ้านต้องคอยแบกประคองร่างไว้ไม่ให้เหล็กมันเสียบลึกลงไปกว่านั้น
เจ้าหน้าที่ก็เข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะรีบใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กที่เสียบออกนะฮะ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ผ่าตัดเอาเหล็กออกครับ
จากการสอบสวนทราบว่าคุณลุงชัยรัฐได้ปีนบันไดขึ้นไปตัดกิ่งไม้
แล้วก็เสียหลักพลิกหงายหลังตกลงมา
และตกลงมาตรงจังหวะที่เป็นรั้วเหล็กพอดีถูกเหล็กเสียบนะฮะ
ล่าสุดครับหลายคนเป็นห่วงอาการอาการปลอดภัยแล้วฮะ
โอ้โห ดูข่าวนี้แล้วก็ น่ากลัวนะฮะ